มันอาจจะเป็น ห้าสิบ ปีหรือ ร้อย ปี

แต่ถ้าความอยุติธรรมยังเกิดขึ้นอยู่แบบนี้
เราก็ควรจะต้องพูดถึงต่อไป
เหตุการณ์มันเกิดณที่ธรรมศาสตร์

คือความรุนแรงที่รัฐใช้กับประชาชนครับ
เหตุการณ์ หก ตุลาเนี่ยหลายครั้งที่รัฐเนี่ยพยายามใช้อำนาจ
หรือไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยพยายามลบมันออกไปจากประวัติศาสตร์
คือคุณมาล้อมสแลนช่วงต้นเดือนตุลา
แล้วคุณก็มาไถหน้าดินในคืนวันที่

คุณรับปากกันแล้วคุณอนุญาตใช้พื้นที่แล้ว
อย่างรวบรัดนะครับก็จะเป็นการประชุมกัน
จะมีแถลงข่าวประกาศไปให้ประชาชนรู้
แล้วก็มีการประชุมวางแผนรูปแบบงาน
ว่าในวันงานจริงเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง

อันนี้จะเป็นคร่าวๆของสิ่งที่เราทำกันวันนี้นะครับ
งานเนี้ยมันไม่ใช่งานของธรรมศาสตร์เพียงอย่างเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยเราก็จะมีหลาย ๆ มหาลัยจากทุกภาคมาร่วมด้วยครับ
ก็จะมีการให้ความรู้หรือว่ามีการแสดงความคิดเห็น
ทั้งคนที่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
หรือว่าเป็นอาจารย์หรือว่าเป็น นักเคลื่อนไหว

เราก็จะได้เห็นมุมมองหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่กว้างขึ้น
คือในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย
มันไม่ใช่แค่มีเด็กธรรมศาสตร์ที่มีส่วนร่วม
คือนอกจากคำว่านักศึกษามันก็ยังมีชาวนา
เกษตรกร ประชาชนทั่วไป
มันคืองานของคนทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้
มันเป็นความสูญเสียร่วมกันของประชาชนชาวไทย

ดังนั้นผมมองว่ามันเป็นการดีด้วยซ้ำที่
จะตระหนักรู้ได้ถึงการมีอยู่ของงานนี้

ซึ่งเพิ่งเพิ่งอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยจะเกิดไม่ทัน
แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมันเป็นเหตุการณ์

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในในที่ประเทศที่ผมอยู่
แล้วเป็นเหตุการณ์ที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นความอัปยศ
ทางการใช้อำนาจของผู้มีอำนาจทางการเมือง
เราพบเจอแต่ในหนังสือของกระทรวงศึกษาธิการที่ผลิตมา
เราพบเจอเหตุการณ์ หก ตุลาในแง่ของการตายของนักศึกษา มันง่ายๆแค่นั้นเลย

แล้วก็ พบว่ามี คนเดือนตุลา

แล้วเราก็เหมือนได้เจอได้พูดคุย
แล้วเราก็รู้จักเขาในแง่มุมของความเป็นปัจเจกมากขึ้น
ไม่ใช่แง่มุมของสิ่งที่รัฐเขียนขึ้นมา
นั่นคือเจ้าของหนังสือตัวจริง
ผมเข้าใจคนที่อยากจะลืมนะ
คนที่อยากจะลืมก็ส่วนหนึ่งก็เป็นคนเดือนตุลาด้วย
บางทีภาพที่เขาเห็นในวันนั้นน่ะ
มันก็ทำให้เขามีภาพจำที่ไม่ดีที่ติดตัวมา

ถ้าให้พูดตรงๆ เราไม่สามารถลืมเรื่องแบบนี้ได้

มันอาจจะเป็นห้าสิบปีหรือร้อยปีหรือว่ากี่ร้อยปี
ก็แล้วแต่ถ้ากระบวนการยุติธรรม
หรือว่าความอายุติธรรมยังเกิดขึ้นอยู่แบบนี้
เราก็ควรจะต้องพูดถึงต่อไป
ช่วงนี้เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าสภาพการเมืองของเรามันไม่คงที่เลย

แล้วมันก็จะกำลังจะเกิดซ้ำอีก
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เชื่อมโยงกับที่มันจะเป็นการเมืองในปัจจุบันที่ผมมอง
เราเนี่ยในฐานะเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ย
เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต
หลายครั้งที่รัฐเนี่ยพยายามใช้อำนาจหรือไม่ว่าอะไรก็ตาม
แต่ว่าเราในฐานะประชาชนคนธรรมดาสามัญชนทั่วไปเนี่ย
มีหน้าที่ที่ทำให้มันเนี่ยดำรงอยู่ต่อไปไม่ว่า
หรือว่าในเชิงจิตสำนึกความคิดถึงผู้คน และถ้าสิ่งนี้มันไปอยู่ในจิตสำนึกและความคิดของผู้คนเนี่ยก็จะสามารถเอ่อเรียกร้องทวงคืนความเป็นธรรมต่อคนเหล่านั้นที่เสียชีวิตไปได้
จริงๆเนี่ยธรรมศาสตร์กับ หก ตุลาเน
มีความเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าเหตุการณ์สังหารหมู่ธรรมศาสตร์
หรือว่า หก ตุลาเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ
ตรงสนามบอลตรงภายในรั้วรอบอาณาบริเวณของธรรมศาสตร์
เราจะเห็นภาพคือถ้าเกิดมีบางคนอาจจะเห็นภาพเป็นรูป
คนที่ถอดเสื้ออยู่แล้วก็นอนเรียงอยู่
อยู่ตรงนี้ประมาณ สามพัน กว่าคน

มันคือการกระทำของรัฐที่โหดร้ายป่าเถื่อนมาก

ก็เป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์โดยปริยายของเหตุการณ์ หก ตุลาครับผม
แล้วธรรมศาสตร์ก็ขายหกตุลามาทุกปีทุกปี

แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ของประชาชนของนักศึกษาของชาวนา

เพียงแต่มันเกิดในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วถามว่างานเหล่านี้เป็นของผู้บริหารหรือ
ผู้บริหารผูกขาดงานรำลึก หก ตุลาหรือ
จริงๆแล้วผู้บริหารไม่มีความเป็นเจ้าของอะไรเลย

สื่อเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่
จะสามารถชี้ทางประชาชน
เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยพิทักษ์ความยุติธรรมให้กับประชาชน
ถ้าสื่อเนี่ยอยู่เคียงข้างประชาชน
ไม่ฝักใฝ่เข้าหาอำนาจเผด็จการเนี่ย
เมื่อนั้นเนี่ยก็จะเป็นสื่อของประชาชนโดยแท้จริง
ถ้าจะพูดเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายๆสถาบัน
สถาบันการเมืองเองก็ดี สถาบันทหารเองก็ดี
หรือว่าผู้ที่เป็น elite เองก็ดี
ขอให้ทุกคนช่วยกันตามหาความยุติธรรม
ทำไมประชาชนเนี่ยผู้เป็นเจ้าของประเทศถึงไม่ได้รับความยุติธรรม

และเป็นเป้าประสงค์ของการจัดงานครับผม
เราเหนื่อยก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรที่มันเป็นมูลค่ามากกว่า
อุดมการณ์ที่เราอยากจะให้มันเป็นอยากจะให้มันสำเร็จ
โปรดติดตามตอนต่อไป